วัสดุที่ใช้ในการทำหมวกทรงประพาสในแต่ละส่วนคือ ส่วนยอดทำจากไม้จะนำมาตะไบให้ได้รูปทรงตรงตามลักษณะยอดที่ต้องการ
แล้วจึงกระแหน่ลาย ปิดทอง ประดับแวว ส่วนตัวหมวกทำจากกระดาษที่นำมาติดเป็นโครงหมวก
ซึ่งในปัจจุบันมีการขึ้นรูปหมวกจากโครงหรือหุ่นปูน และส่วนที่จะประดับตกแต่ง
เป็นรูปแบบของการปักผ้าด้วยวัสดุประเภทต่าง
ไม่ว่าจะเป็นดิ้นข้อดิ้นโปร่งดิ้นมันที่เน้นการใช้สีทองและสีเงิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน